มีผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์ก็กำลังถูกตำรวจจับแหละ
ในมือเนี่ยก็มีกุญแจมืออะไรด้วยอืม
ระหว่างนั้นเขาเกิดอยากจะหนีขึ้นมาคุณผู้ชมก็หนีชุลมุนวุ่นวายเลยนะคะ
คุณผู้ชมไปไหนล่ะบุกเข้าไปในโรงพยาบาล
ทั้งคนไข้ทั้งหมอทั้งพยาบาลแตกตื่นกันไปหมดเลยค่ะ
คุณผู้ชมสุดท้ายนะเขากระโดดลงมาจากชั้นสองบาดเจ็บ
ไปดูปฏิบัติการในช่วงนี้กันค่ะ
โอ้โห สุดท้าย คือนะคิดว่าตัวเองเป็นจาพนมหรือเปล่า

โดดลงมานี่ขาหักนะครับ จากตึกลงมาขนาดนั้นอะ
บาดเจ็บเลยค่ะ ใช่ค่ะทีนี้ตำรวจสภ.เมืองชลบุรีก็มารวบตัว
ผู้ต้องหารายนี้เขาโดนคดีรักทรัพย์นะคะ
แล้วก็วิ่งหลบหนีตำรวจอยู่ขณะที่ถูกชุดปฏิบัติการพิเศษ
จับกลุ่มใส่กุญแจมือเรียบร้อยแต่ผู้ต้องหารายนี้เขาตัวใหญ่
ก็อาศัยว่าคงแรงเยอะล่ะพุ่งชนตำรวจแล้วก็วิ่งหลบหนี
วิ่งผ่านคอนโดแห่งหนึ่งเป็นคอนโดดังเลยล่ะ
อยู่ริมถนนสุขุมวิทย์ช่วงไฟแดงโบลิ่งตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี
วิ่งเข้าไปในซอยมุกหอมแล้วเข้าไปในอาคารหลังนึง
ก่อนที่จะกระโดดออกทางหน้าต่างบนหลังคาโอ้โหยิ่งกว่าซุปเปอร์ฮีโร่อีกนะ
แค่นั้นยังไม่พอนะคุณผู้ชมเขาก็กระโดดเข้าไปในห้องไฟฟ้า
แล้วก็ตึกนิติเวศที่โรงพยาบาลชนบุรีครับสุดท้ายนะ
คุณก็ต้องวิ่งฝ่าฝูงชนไม่ว่าจะเป็นคนไข้เป็นญาติ
เป็นหมอพยาบาลบริเวณหน้าห้องฉุกเฉิน
ทุกคนก็แตกตื่นตกใจสิคะใครวิ่งมา
เขาก็ตัดสินใจวิ่งขึ้นไปชั้นสองผ่านห้องเวทระเบียน
แล้วก็กระโดดลงไปที่ชั้นหนึ่งค่ะ
จากชั้นสองลงมาคุณคิดดูมันก็สองสามเมตรอะ
ก็ได้รับบาดเจ็บจังหวะนั้นแหละค่ะตำรวจก็เตรียมตัวเอาไว้อย่างดี
ก็เลยรวบตัวได้ทันนะคะปรากฏว่าบาดเจ็บที่ศีรษะ
แล้วก็บาดเจ็บที่ขาแพทย์พยาบาลก็ช่วยกันประถมพยาบาล
อยู่โรงพยาบาลพอดีเลยก็ส่งมือหมออย่างรวดเร็วนะคะ
โดยมีตำรวจประกบอย่างใกล้ชิดค่ะ
ตอนนี้ไม่ใช่โดนแค่ข้อหาคดีรักทรัพย์แล้วล่ะต้องเพิ่มนะคะ
เป็นขัดขืนต่อสู้เจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
แล้วเดี๋ยวจะได้นำตัวมาสอบสวนให้เขารับทราบข้อหานี้ต่อไปค่ะ
อย่างดีไม่ได้ไปทำร้ายใครให้เขาบาดเจ็บนะครับ